เรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างครับเตรียมความพร้อมในการแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับ
ทีมชาติเนี่ยก็มีโปรแกรมมากมายโดยเฉพาะในระดับเอเชีย
ล่าสุดนะครับในรายการมองเทอร์ครับก็ถือว่าจะเป็นรายการสำคัญนะครับ
ก็เป็นรายการประจำที่เราเดินทางไปแข่งขันในช่วงหลังอยู่แล้วนะครับโดยเรืออากาศเอก
ว่าวอเล็กบอลหญิงทีมชาตินั้นจะเข้าร่วมการแข่งขันมองเทอร์
ไม่ได้เข้าแข่งขันโดยปัจจัยหลักที่ทำให้สมาคมตอบรับคำเชิญ
เนื่องจากว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นขอร้องให้ทีมไทยเข้าร่วม
แล้วก็ยินดีที่จะจัดในช่วงเวลาที่ทีมหญิงไทยนั้นไม่มีโปรแกรมในการแข่งขัน
ดันัยศรีวัชระเมธากุลเป็นคนตัดสินใจ
ซึ่งอาจจะส่งนักกีฬาบางกลุ่มที่ต้องการจะผลักดัน
ให้มีประสบการณ์ในเกมประนาชาตินะครับมากกว่าการเจอกับทีมในระดับอาเซียน
หรือว่าอาจจะส่งนักกีฬาชุดหลักเข้าแข่งขันด้วย
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็ปรับเวลา
เพราะว่าหลังจากจบศึกบองเทอร์
ที่ประเทศโปแลนด์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมต่อไปครับ